ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหนี้สินกลืนกินชีวิตของคนที่เป็นหนี้และครอบครัวของเขา
เพราะว่าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน
แต่กำลังที่จะนำเงินไปใช้หนี้เริ่มอ่อนลงทุกวันทุกวัน
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวที่เผชิญกับหนี้จนต้องเสียบ้านของตัวเองไปครับ

ผมนายสุวรรณมาตุลีอายุห้าสิบแปดปีครับ
บ้านหลังนี้ก็มีตา แล้วก็ยายแล้วก็หลานอีกสามคน
หลานคนโตชื่อน้องพี คนที่สองชื่อน้องน้ำเพชร
คนที่สามอังเปล่า
แต่ก่อนเป็นผู้รับเหมา ก่อสร้างทั่วไป
ครอบครัวก็อยู่ดีมีเงินมีทองใช้พอประมาณ
แต่มาช่วงปีนึง ก็ไปรับเหมาก่อสร้างบ้านให้เขา
สิ่งที่เขาบอกได้ต่อเติมเนี่ยมันนอกสัญญา
ตาก็ไปใช้เครดิตกับทางร้านเท่าแก่
ซื้อวัสดุมาทำให้เขา
แล้วก็ค่าแรงตาก็จ่ายเอง
พอทำเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว
แต่เขาจ่ายอันที่มีสัญญา
แต่สิ่งที่เขาบอกได้ต่อเติมเขาไม่จ่าย

ทั้งค่าแรงค่าของประมาณ สี่แสน
หลังจากที่โดนโกง
ตาก็ขายเครื่องไม้เครื่องมือก่อสร้าง
เพื่อมาใช้หนี้เขาไง
ทุกวันนี้ตาก็เลยต้องไปเป็นลูกน้องเขา
เขาก็ไปฉีดยาเขานี่เขาก็ไปฉีดทุกวัน

ก็ดิ้นลนช่วยกันทั้งสองตายายนี่แหละจ้ะ
ไปรับจ้างเขาเก็บพริกก็ได้โลละแปดบาทเก้าบาท
ไม่มีงานก็ต้องวิ่งขายขนม
ยายนี่ก็สงสารเพราะว่ายายนี่จะจะเป็น
หูตึงแล้วก็โรคความดันแล้วก็โรคเหน็บชาด้วยล่ะ
ยายนะไปโรงพยาบาลประจำตอนนี้ไม่ได้ไป
ก็ต้องหางานทำ
เขาก็หยุดไม่ได้แหละค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มาทวงหนี้
แล้วหลานก็ไม่มีไปโรงเรียนเราก็ต้องไปหา
ได้วันละร้อยก็ยังดีพอมาให้หลานไปโรงเรียนก่อน
ตอนนั้นก็แกก็คิดมากค่ะแกกินไม่ได้นอนไม่
หลับแกจะไม่ค่อยหลับค่อยนอนเลยค่ะ
คือมีคนมาแต่ทวงหนี้ไงทุกวัน
บางคนก็พูดดีบางคนก็พูดแบบขู่บ้างอะไรบ้างไง
เรารู้สึกว่าแย่มากช่วงนั้น
ก็รู้สึกกุ้มใจมันคิดอะไรไม่ออกนะ
วันนั้นขี่รถไปทีนี้แกบอกว่า
เรามาตายด้วยกันไหม
ยายก็บอกว่าต้องอยู่สู้ไป
ถ้าเราไม่อยู่แล้วหลานจะอยู่ยังไง
แล้วก็หยุดคิดได้ช่วงยายบอกนั่นแหละ
จะทิ้งหลานไปยังไง ก็บอกแกว่างี้

ต้องไปกู้เงินนอกระบบเพื่อมาจ่ายค่าวัสดุค่าแรงให้เขา
เราไปกู้เงินเข้ามาดอกมันเยอะเดือนละสี่พันนี้ก็โอ้โหก็ลำบาก
ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันได้เป็นหนี้เป็นสินเขาแล้ว
ก็เลยคุยกันปรึกษากับตาว่าแล้วเราจะทำยังไง
ตาก็ตัดสินใจขายบ้าน
ที่ตรงนี้ที่ของตาอยู่ทุกวันที่เป็นของที่เท่าแก่
เขาออกเงินให้เราก่อนแต่นี่ให้เราผ่อนส่ง
บ้านนั้นเป็นกระต๊อบผมเป็นไม้สังกะสี
แล้วก็เป็นไม้ยูคาพวกนี้เอามาจากแชมป์คนงาน
พอเห็นตากับยายลำบากแล้วก็รู้สึกสงสารยายกับตา
เพราะว่าตากับตากับยายก็ต้องไปออกไปทำงานทุกวันทุกวันไงครับ
ถ้าไม่ทำงานก็ไม่มีเงินมาให้พวกผมไปโรงเรียน
อยากจะช่วยเหลือครอบครัวครับ แล้วก็โตขึ้นก็อยากจะเป็นครู
เพื่อจะได้ มีเงินมาเลี้ยงตากับยายครับ
ตากับยายก็เหมือนพ่อแม่ครับอยู่กับเราตั้งแต่เด็กก็
เรามีความรักความผูกพันมากครับ เพราะว่ายายก็เลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กนะครับ

เพราะว่าตากับยายก็เหมือนพ่อแม่เราถ้าเราขาดตากับยายไปก็เหมือน ขาดบุพการีของเราไป
กำลังใจกับที่หลานนะคะพอเห็นหน้าหลานยายก็ ชื่นใจก็ต่อสู้ไป อีกได้อีกค่ะ
เงินทองเราก็ไม่มีใช้ใจนี่แหละใจให้มันสู้
จะสู้ไปจนกว่าจะหมดลมหายใจอะค่ะ
ทุกวันนี้ก็อยู่ได้เพราะหลานให้มีกำลังใจสู้ เราจะสู้เพื่อหลานนะ
ในอนาคตก็อยากให้ตากับยายมีความสุขความสบายมากขึ้นกว่านี้ครับไม่ต้อง ทำงาน หนักเหมือนทุกวันนี้ครับ

เรียนหนังสือ ถ้าตากับยาย
ตอนมีสุขเราก็สุขด้วยกันทุกข์เราก็ต้องทุกข์ด้วยกัน
เราก็ต้องสู้ไปด้วยกัน
คุณผู้ชมครับ คนที่เป็นหนี้ เหมือนโซ่ล่ามชีวิตให้ติดอยู่กับที่
แต่กุญแจที่จะปลดโซ่ได้ใช่ว่าจะไม่มี
ถ้าหากว่าครอบครัวนั้นร่วมแรงร่วมใจกันเหมือนกับครอบครัวของตะวันที่มาในวันนี้
และโอกาสในครั้งนี้ครับอาจจะเปลี่ยนชีวิตครอบครัวของตะวันได้
เราไปพูดคุยกับพวกเขากันครับอยู่ที่นี่แล้วครับ

ตาเมื่อก่อนตารับเหมาก่อสร้างใช่ไหมครับ

ตาทำมากี่ปีครับก่อนที่จะมาเป็นหนี้
ประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ก่อนหน้านั้นน่ะชีวิตของเราเป็นยังไงครับ ก็อยู่ดีครับ
กินพอใช้ ก็ ก็มีแต่หนี้ธกสแต่พอหมุนได้ครับช่วงนั้นพอเราม มีหนี้มีสินบ้างไหม

หลังที่เกิดวิกฤตนะพอเรา ตกลง

ทีนี้จากกระเบื้องปูทั่วไปนี่แหละ
จากตารางเมตรละพันกว่าบาทก็เป็น สามพัน กว่า

จากประตูเป็นไม้สักก็เป็นไม้มะค่ามันต่างกัน
ไม้สักนี่ก็บานนึงก็ หมื่นกว่าบาท

แล้วเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยครับพอบ้านหลังนี้เสร็จสิ้นไปแล้ว
หนี้ที่เขาจะต้องจ่ายแล้วก็ไม่มีการจ่ายเรามาเนี่ย

สี่แสน ต้องไปจ่าย ทางวัสดุเขาครับ

จากวันนั้นเราถึงวันนี้กี่ปีแล้วตา

ในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย
ผลของการที่เราไม่ได้รับเงินในจำนวนที่เราควรจะได้รับเนี่ย
มันกระทบต่ออะไรชีวิตของตาและยายบ้างครับ

เราไม่มีเงินที่จะ มาใช้จ่ายในครอบครัว
ทั้งเป็นหนี้ทั้งเขามาทวงเงินด้วยอะไรด้วย
ลูกน้องก็มาขอเงินค่าแรงเราก็ไม่มีให้

ไม่มีเงินให้ลูกน้องไม่มีเงินให้เท่าแก่

เครื่องมือทำมาหากินขายเลยขายหมด

ก็ต้องไปกู้ก็ชวนยายไปกู้
พอกู้หนี้เนี่ยตาจ๋ากู้จากที่ไหนบ้าง
ก็กู้จาก ที่เขาปล่อยเงินนอกระบบแล้วครับ

มันยังมีเงินค่าแรงของลูกน้องอีก
อีกก้อนหนึ่งอีกแสนนึงตีซะแสนนึง

ตาก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้

เพราะตอนนี้ไม่ได้เป็นหนี้เท่าแก่แล้ว
แต่เป็นหนี้ลูกน้องกับหนี้ที่ต้องใช้ดอก

ก็ดอกมันเพิ่มมันเพิ่มอยู่เรื่อยครับ
ถ้าอีกห้าปีสิบปี

ขายเข้าไปราคาเท่าไหร่จ๊ะยาย

ได้เงินมาห้าแสนแล้วใช้หมดเลยไหม
หนี้เขาอะครับ

คือใช้จ่ายจากคนงานแล้ว
ก็จ่ายที่ตัวเงินสี่แสนนะครับ
แต่เขาบอกบวกดอกไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้

เขาบอกว่าเหลืออยู่แค่สองแสนห้านะ

แล้วก็เขามาจ้างแล้วก็รับจ้างทั่วไปแล้วคือ
เขาจ้างไปฉีดยามันก็ไปฉีดยาอ้อยก็ไป
ยังฉีดยาค่าย่าเนี่ยครับเขาให้ตาเท่าไหร่
แล้วยายล่ะจ๊ะยายได้ทำอะไรอะครับตอนนี้

ที่ก่อนก็ดำนาหักข้าวโพดเก็บพริก
หรือเขามาจ้างอะไรก็ไปค่ะ
เพราะว่าเขาเห็นเราเป็นคนทำงาน
ถ้าเขามีงานเขาก็จะมาเรียกค่ะ
แล้วถ้าไม่มีงานยายก็จะทำขนมขาย
ขนมเนี่ยถือว่าเป็นรายได้หลักของยายเลยไหมตอนนี้

เพราะว่าขนมนี้มันก็เป็นการลงทุนนะคะ
ถ้าเราไปทำงานมันก็ลงแรงแต่ไม่ได้ลงทุน
แต่นี่ขนมล่ะครับยายทำขนมอะไรขาย
บางครั้งยายก็วิ่งไปขายเอง
ตอนเด็กที่ยังไม่กลับจากโรงเรียน

แล้วเด็กกลับมาจากโรงเรียนก็ให้เด็กไปขายค่ะ
ใครขายบ้างลูกใครใครไปขายไปกันหมดเลยไหม

วันวันไหนถ้ามีขนมขายก็ย่าก็จะให้ไปขายครับ
น้องน้ำเพชรเรียนปอะไรแล้วลูก

หนูช่วยยายตาทำงานบ้านไหมลูก

เหรอใครช่วยยายทำขนมได้บ้าง

คิดว่าเราทำได้ไหมถ้าโตขึ้นเนี่ยดูยายทุกวันอย่างนี้ทำได้ไหม
ได้ เหรอลูกเหรอแล้วทำไส้เป็นแล้วเหรอ

ตาครับทุกวันนี้บ้านเห็นบอกว่า อยู่ในความเมตตาของเท่าแก่

คือเราไม่มีที่ทีนี้เราไม่มีเงินเราก็ไปคุยกับเท่าแก่
แกก็เอาตังค์มาให้ไปซื้อที่ห้าหมื่นเอาเขาเท่าแก่มาก่อน
ก็คือไปปลูกเพลิงเล็กอยู่อย่างที่เราเห็นในเรื่องราวเนี่ยนะ

มีอะไรอยากจะบอกกับเท่าแก่ที่ใจบุญที่อุปการะครอบครัวเราไว้ในตอนนี้ครับ
ขอบคุณเท่าแก่มากครับที่ให้โอกาสกับผมวันนี้
ถ้าไม่มีเท่าแก่ผมก็คงไม่มีที่ให้ลูกให้ ภรรยาอยู่

ผมและทีมงานเป็นกำลังใจให้นะครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
เพราะว่าการต่อสู้นั้นคือกุญแจดอกสำคัญ
ของคนที่ไม่ยอมแพ้นะครับ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของตะวันจากจังหวัดลบบุรี
ให้สามารถพิชิตโจทย์คำถามทั้งหมดสี่ข้อ
จะคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ขนมไข่หงจำนวนยี่สิบลูกภายในเวลาสามนาทีครับ
เร็ว